เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันคือช่วงนี้เขาคลายล็อกเฟสที่สี่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวโอ้โหสัปดาห์หน้าเผลอเฟสห้ามา

ใช่จะพาไปเที่ยวที่นี่แล้วกันนะครับที่ปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็โคราชนะเด้

ที่นี่ครับอุทยานประวัติศาสตร์พิมายหรือว่าปราสาทหินพิมายตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ที่นี่เขามีมาตรการตรวจคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าที่เข้มข้นและเข้มงวดนะครับ
สำหรับประสาทหินพิมายนะฮะเป็นประสาทที่มีอายุราวหนึ่งพันปี
คือลักษณะผังประสาทที่เนี่ยถูกสร้างขึ้นให้มันคล้ายกับเขาพระสุเมนตามคติความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ
ส่วนด้านในปราสาทมีทั้งการผสมผสานรูปแบบของศิลปะบาป่วนกับศิลปะแบบนครวัดที่มันมีความสวยงาม
อย่างที่บอกที่นี่ถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยโอ้แล้วเป็นปราสาทหินที่ใหญ่มากนะครับ
แล้วที่นี่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่ต้องไป นี่ไง ไทรงาม ไทรงามเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะครับคือมีต้นไทรขนาดใหญ่ แผ่กิ่ง ก้านสาขาทอดยาว คือ อู้ ค่ะ ค่ะโอ้
เรียกได้ว่ามีมากมายหลายสาขา นั่นสิครับเป็นร่มเงาให้กับนักท่องเที่ยวได้ ไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่นั่นเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ เป็นแขนงเลยอะ
ศาลเจ้าแม่ไทรงามนี่ก็เป็นศาลที่ชาวพิมายให้ความเคารพเป็นอย่างมากแล้วก็เชื่อกันว่าเจ้าแม่น่ะศักดิ์สิทธิ์ไป ขอสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาบางคนมาขอโชคขอลาภเพื่อไปเสี่ยงดวงก็มี ค่ะ
เอาแต่ดวงใครดวงมันอันนี้ผมผมไม่สามารถ confirm ได้นะครับใครอยากไปชมแบบนี้นะครับก็ไปด้วยไปดูด้วยตาของคุณเองที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาไป ง่ายๆสบายๆช่วงนี้อ่าแล้วคุณผู้ชม จ้ะ